รู้ว่าสภาพหัวใจสะบักสบอมเหมือนกัน

พูดแบบนี้เอาอะไรมาพูดว่ารวย
น้ำตาเนี่ยยังแห้งยังไม่แบบซับยังไม่สนิทเลย
แต่ก็มีหลายคนที่เขาโชคดีรับทรัพย์กันแบบว่าอื้อซ่ากันเหมือนกันนะคะ
วงการบันเทิงเราแซคชุมแพรนี่

ฉันก็นึกว่านางตลกขำไปไง

แซคชุมแพรร้อยล้านวิวคนนี้นะคะ
ต้องเรียกว่าอะไรเดียเจ้าพ่อแซคละกัน
คุณผู้ชมจำข่าวที่เรานำเสนอได้ไหม

งูมันโผล่มาจากชักโครกที่บ้านผู้จัดการของคุณแซคเขา
ล่าสุดน้องรถเบ้นไปเจอนุ่มแซคชุมแพรที่งานอีเวนต์ร้องเพลง
ก็เลยจ่อไมค์ถามหรือว่านี่อาจจะเป็นโชคใหญ่หรือเปล่า
ซึ่งแซคนะคะก็เอ่ยปากบอกว่าสงสัยจะมีโชค
แล้วก็บอกแฟนที่ติดตามข่าวกันด้วยนะว่า
ถ้าจะให้ซื้อนี่นะเอาเลขที่บ้านไปเลย

แจ๊คมาด้วยพี่แจ๊คก็บอกทุกคนพวกเราก็บอกทุกคนไป
แต่ไม่ได้ตาม เราก็มัวแต่ขำไงเอ้ยอะไรงูอะไรอย่างเงี้ย ไปฟังแซคเขาอีก
ทีค่ะ บ้านทะเบียน บ้านเลขที่ผมก็ได้นะครับแปดเจ็ดสามครับ แปดเจ็ดสามครับ ชัดชัดเป็นไงแปดเจ็ดสามอะ ออกเจ็ดสามไง รับเข้ากระเป๋ากันไปตุงๆเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้เชื่อว่าถ้าแฟนๆที่ติดตาม เต็ม ใช่
ปังอย่างแน่นอนพี่ยิ่งยงยอดบัวงามปังยังไงจำได้ไหมถามอีกแล้ว
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากคือกลับจากงานตอนค่ำ
ที่เราบอกว่ารถแกมันมีอะไรมาหรือเปล่า
รถรุ่นใหม่แบบนี้เขามีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ถอยหน้าถอยหลังมันจะติ๊ดถ้าเจอสิ่งกีดขวางรถมันจะเบรกอัตโนมัติ
แล้ววันนั้นพี่ยิ่งยงแกบอกเลยว่า
ดูแล้วดูอีกว่าไม่มีอะไรอยู่หลังรถนะ
ทั้งคนทั้งสัตว์ก็เลยใส่เกียร์ถอยปั๊บเข้าไป
ปรากฏว่ารถมันเบรกจึ้งเขาให้
พี่ยิ่งยงบอกว่าเท่านั้นแหละไม่รออะไรแล้ววิ่งเข้าบ้านดีกว่า
คือพี่ยิ่งยงเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแม่ย่านางรถมาบอกหรือเปล่า
สะกิดให้ดูป้ายทะเบียนคุณดู สามเจ็ดห้าแปด
ขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดห้าแปดกทมเลขท้ายสองตัวมันออก

นี่แหละค่ะตรงจริงเลยนะ
ก็อย่างที่บอกไปว่ารับโชครับทรัพย์หมานกันไป

ส่วนนี่คุณหลวงเป๊กผลิตโชคก็สมชื่อจริงผลิตโชคจริง
ริงให้โชคให้ลาบกับแฟนนะคะ
เพราะว่าวันที่เจ้าตัวเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่เมื่อวันก่อนน่ะ
มีแฟนเพลงเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลย
ปรากฏว่าโต๊เจ้าตัวนั้นจับได้เลข
แล้วดิฉันเนี่ยพูดกับคุณพลอยบอกว่า ค่ะ

ปรากฏว่าเลขห้าห้าไปตรงกับรางวัลเลขท้าย
สามห้าห้าโอ้โหเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะ

ลูกชายของนักร้องลูกทุ่งผู้ล่วงลับสอนเพชรสอน
บอกเลยว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลปุ๊บ
ปรากฏว่าเจ้าตัวรับทรัพย์เข้ากระเป๋าหลังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
และ รางวัลเลขหน้าสามตัวเต็ม เต็มจังๆ ค่ะ อืม
เจ็ดสามอายุพ่อเนาะพ่อสอนเพชรเลยอะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งผู้เป็นพ่อนะคะคุณพ่อสอนเพชรเนี่ยก็มาเข้าฝันให้ซื้อเลขอายุ
ลูกชายก็เลยจัดให้ตามความฝันเลย
ซึ่งปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่ยกแผงเลยหวยหวยเฮง

ปิดท้ายกันที่คนนี้ดีกว่าเรียกว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ก็ว่าได้สำหรับแม่ฮายอาภาพรงวดนี้คุณผู้ชมหลายคน
นะ แกเหมือนนักคณิตศาสตร์นะ แม่แม่งวดเนี้ย
ทุกวันที่สิบหกต้องมานั่งแบบโต๊ะแบบนี้เลย ไอ้ที่กองกองนั่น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
ถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่ เออแต่ว่างวดนี้ไม่โบนะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะก็รับทรัพย์รับเงินเข้ากระเป๋าเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่างวดนี้จะไม่ได้ตรงตามเป้าที่วางเอาไว้
แต่ก็พอได้หอมปากหอมคอซึ่งทางแม่ฮายค่ะ
ได้โพสต์คลิปลงในไอจีส่วน ตัวตาม ที่เห็นเลยนะคะ ไอ้ที่ปึกหนาๆไม่ต้องไปมองต
งวดนี้ถูกรางวัลเลขหน้า สี่ สอง ศูนย์ สิบใบเท่านั้นเองค่ะ
เรียกว่าดวงเฮงนะคะรับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกไปเลยคุณผู้ชม

นักแสดงแล้วก็รับบทเป็นนักบัญชีสาวด้วย

แบบกินส้มไปนับไปแบบเชิดฉันถูกหน้าฉันถูกหลัง
ซื้อไงถูก สิบใบสี่สิบ่ ใบอะแม่ มาบอกหน่อยได้ไหม โอ้ยแมอ๋อ
งวดหน้าตั้งใจดูบันเทิงไทยรัฐให้ดี
ข่าวเนี่ยมันมีตัวลงตัวเลขแว๊บมาแบบนี้ตลอดนะคะ